คือตอนนี้เนี่ยก็เลยต้องขยายผลไปว่า
ตกลงแล้วเนี่ยการขออนุญาตในการทำตลาด
ที่มันอยู่ในพื้นที่ที่เป็นบ้านคนเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย
มันทำได้เหรอมันทำยังไงก็ต้องไปถามทางผู้มนุยการเขตประเวท
ผู้อำนวยการเขตประเวทเขาชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชมคะ
หมู่บ้านนี้เนี่ยคือหมู่บ้านเสรีวิลล่า

ปีแล้วอะค่ะตอนนั้นเนี่ยเรื่องของข้อกฎหมายมันยังไม่ชัด
พระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินยังไม่มี
ยังไม่ได้ออกมาชัดว่าตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง
ดังนั้นถ้าเจ้าของที่มีความพร้อมที่จะปรับเปลี่ยน
ให้มันเป็นไปตามยุคสมัยก็ปรับเปลี่ยนได้

ใช่เพราะกฎหมายมันยังไม่คุ้มครองท่านผอบอกแบบนี้นะ

ดังนั้นพื้นที่รอบตรงนี้ถ้าจะทำอะไรก็ทำได้
แต่ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมาย

อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าตรงนั้นเป็นเขตผังเมืองสีเหลืองนะฮะ
มันสามารถประกอบธุรกิจเป็นอาคารพาณิชย์ได้นะฮะ
สูงไม่เกินห้าชั้นนะฮะ
เขาให้สูงความสูงได้ไม่เกินสิบห้าเมตรนะครับ
แล้วก็ถ้าถามตรงขออนุญาตตลาดได้ไหม
ถ้าคุณทำขอถูกต้องนะฮะ
ขอถูกต้องเรื่องของอาคารขอถูกต้องเรื่องของสาธารณสุข
ตรงนั้นตั้งตลาดได้นะครับ
เนี่ยค่ะผู้อำนวยการเขตประเวทก็ยืนยันว่า
ทำตลาดได้ แต่ต้องขอให้ถูกต้อง อืม
ต้องขอให้ถูกต้องก่อนนะท่านย้ำอย่างนี้นะ
ดังนั้นก็ถามต่อไปว่าแล้วไอ้ตลาดที่อยู่รอบบ้านคุณป้าเนี่ย เออ
มันถูกต้องไหม ผู้อำนวยการเขตประเวศบอกว่า
ตลาดที่อยู่รอบบ้านคุณป้ายังไม่ได้มีการขออนุญาต
ก่อสร้างตลาดตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดีของชั้นศาล
ยังไม่ได้ขออนุญาต ก็คือยังไม่ถูกต้อง

ก็เขาขายของกันอยู่ท่าน ขึ้นตลาดกันเรียบร้อยแล้ว

อยู่ในกระบวนการฟ้องร้องดำเนินคดีกันอยู่
ตอนนี้ก็ต้องทำอะไรไม่ได้ครับเนี่ยค่ะ
ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของการฟ้องเจ้าของบ้านนะคะ
ฟ้องคุณป้าบุญศรีแสงหยกตรการเรื่องของประเด็นการฟ้องร้องกันเนี่ย
ทางคุณป้าบุญศรีบอกว่าสารพิพากษาให้ชนะคดี
พื้นที่บ้านของคุณป้าได้รับการคุ้มครองจากศาล
ผอเขตประเวทบอกว่าต้องแบ่งออกเป็นสองส่วน
ส่วนแรกก็คือขบวนการฟ้องร้องดำเนินคดี
กับขบวนการสารที่สั่งให้มีการคุ้มครอง
ถ้าจะพูดถึงการคุ้มครอง
ทางสารปกครองได้สั่งให้คุ้มครองคุณป้า

ว่าต้องไม่มีสิ่งกีดขวางทางเข้าออกบ้านไม่มีของเกะกะ
ทางสำนักงานเขตก็ช่วยดูแลแล้ว

ส่วนกระบวนการฟ้องร้องดำเนินคดี
คุณป้าบุญศรีก็หยิบยกเอาคำพิพากษาของศาล

ที่บอกว่าสารปกครองได้ให้ดำเนินคดีกับผู้จัดตั้งตลาด
ซึ่งตอนนั้นคุณป้าชนะคดีนะคะ
แต่พอเขตประเวทบอกว่าแต่หลังจากนั้น
มีการยื่นอุทธรณ์ไปสารปกครองสูงสุด

สารปกครองสูงสุดได้พิจารณาให้ยกคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น

และมีคำสั่งให้สารปกครองชั้นต้นกลับไปทบทวนใหม่
ดังนั้นคดีที่มีการฟ้องร้องกัน
ก็ถือว่าอยู่ระหว่างรอการพิจารณาจากสารปกครองชั้นต้น
ซึ่งถือว่าความชัดเจนของคำตัดสินยังไม่เกิด
ดังนั้นทางสำนักงานเขตประเวทก็รอค่ะ
อยู่ระหว่างรอคำพิพากษาจากศาล
ก็เลยไม่สามารถดำเนินการอะไรได้
เบื้องต้นเขตประเวทก็เรียกเจ้าของตลาดมาคุยแล้ว

สิ่งที่จะช่วยคุณป้าได้ก็คือ

เก็บค่าที่จอดรถของตลาดแถวนั้น

ตลาดแถวนั้นเนี่ยมีที่จอดรถไว้ให้ลูกค้า
แต่คิดเงินค่าจอดรถ

ให้ตลาดบอกไม่ต้องเก็บค่าที่จอดรถได้ไหม

ก็ต้องไปจอดหน้าบ้านคนเขาอีกหรือเปล่า

เดี๋ยวเริ่มพรุ่งนี้เลยที่จอดรถรอบตลาดจะไม่เก็บเงินแล้ว

ตลาดเปิ้ลมาร์เก็ต
และตลาดรุ่งวานิช

สวนหลวงเขาเก็บ สามสิบ

ตลาดเนี้ยตอนนี้ไม่เก็บค่าจอดรถ
เพื่อที่จะช่วยกันผลักดันรถ

ให้เข้าไปจอดโดยไม่ต้องเสียค่าจอดรถ

ทั้งสี่ตลาดเนี่ยจะต้องช่วยกัน

ก็บอกว่าแก้ปัญหาเบื้องต้น

คือเขาถามเรื่องต้นทางว่าเออตลาด
มันสร้างขึ้นมาโดยไม่ถูกต้องผิดระเบียบ

ท่านก็มาปลายทางไงก็แก้ปัญหาเรื่องที่จอดรถ

เรื่องของรถไปจอดขวางหน้าบ้านเพราะว่ารถจะไป

ท่านก็บอกว่าทางเขตก็ดูแลแก้ปัญหา
ให้มาโดยตลอดแต่ปัญหาจริงก็คือ

แล้วทางเขตปล่อยให้เขาดำเนินการได้ยังไง